มาดูความคืบหน้าอีกหนึ่งท่านนะคะสำหรับอดีตพระพุทธอิสระ
คือก่อนที่จะเข้าไปอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ย
มีอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
ทีนี้พอเข้าไปนะคะอาการก็เริ่มกำเริบขึ้น
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าออกมารักษาที่โรงพยาบาลได้
แต่ท่านก็บอกว่าไม่ออกไม่อยากจะเป็นอภิษฎชน
ทีนี้นะคะพออาการกำเริบทนายความก็เลยบอกว่า
การที่ศิษยานุสิตเข้ามาเยี่ยมทุกวันแบบนี้
อาจจะทำให้ไม่สามารถพักฟื้นได้มากขึ้น
หลังจากนี้อาจจะต้องมีการจัดระเบียบหรือว่าอาจจะงดไปเลยนะคะ
สำหรับการเข้าเยี่ยมพระพุทธอิสระ
แต่ว่าวันนี้ในขณะที่ยังไม่มีการงดเข้าเยี่ยมเนี่ย

รวมทั้งมีแก่นำกปศ.
อดีตแก่นำกปศเข้าเยี่ยมด้วย
บรรยากาศที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพวันนี้

ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะพร้อมกับทีมทนายความก็มา
ฝ่ายการเมืองที่เคยร่วมกันต่อสู้ทางการเมือง
รวมถึงอดีตแก่นำกปปศนำโดยนายสาธิตวงหนองเตย
เดินทางมาเยี่ยมด้วยซึ่งให้เหตุผลบอกที่มาเยี่ยม
จากเป็นบุคคลที่น่าเคารพนับถือทำเพื่อชาติบ้านเมือง
และเคยต่อสู้ร่วมกับกลุ่มกปปสก็เลยตัดสินใจมาให้กำลังใจค่ะ
ส่วนเรื่องคดีความเห็นว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุ
และเมื่อทราบข่าวว่ามีอาการป่วยด้วยยิ่งเป็นห่วงมากยิ่งขึ้น
แต่ทีนี้ภายหลังจากที่เข้าเยี่ยมแล้วพบว่า
อดีตพระพุทธอิสระมีกำลังใจดีเข้มแข็ง
และยังแสดงเจตนาอยู่ในเรือนจำต่อขอสละสิทธิ์ที่จะต่อสู้ทางคดี
อกจากนี้ยังฝากผู้ที่เข้าเยี่ยมให้แจ้งไปยังลูกศิษย์คนอื่น
บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องไปยื่นเรื่องร้องเรียนต่อสารปกครองด้วย
เกี่ยวกับเรื่องของ การเข้าจับกลุ่มที่มองว่าเป็นการกระทำเกินกว่าเหตุ
รวมถึงไม่ต้องตอบโต้รัฐบาลด้วยค่ะ และท่านบอกว่าอย่าไปตำหนิเขาให้เขาทำงานไปก่อนและอย่าเป็นห่วงตัวท่าน เพราะว่า
ท่านเห็นว่า ครั้งนี้จะเป็นครั้งสำคัญที่จะให้คสช.กับรัฐบาลเนี่ยไปปฏิรูปวงการสงฆ์ให้ดีขึ้น และท่านก็ฝากบอกผมไปถึงลุงกำนันแล้วก็ทุกๆคนด้วยว่า ให้ไปบอกคนที่อยากจะช่วยท่านด้วยการไปร้องศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลปกครองที่บอกไม่ต้อง ท่านสละสิทธิ์ที่จะต่อสู้ทางข้อกฎหมาย
ให้ท่านอยู่ในนี้ท่านก็ยินดีที่จะต่อสู้ตามแนวทางของท่านต่อไป
แล้วท่านก็จะไม่ใช้สิทธิ์ขอประกันตัว
ท่านบอกว่าครั้งนี้เหมือนกับเป็นสงครามครั้งสุดท้าย
ที่จะจัดการปฏิรูปวงการสงฆ์ให้ดีขึ้น
ว่า เหตุการณ์ที่จะเข้าไปจับกลุ่มแล้วดูเหมือนว่าทางพี่น้องประชาชนไม่ค่อยสบายใจ
นี้ไปโจมตีรัฐบาลเพราะว่าต้องการให้รัฐบาลเนี่ยทำงาน ท่านบอกว่าท่านขอเสีย
สระเพื่อที่จะทำงานให้ทางรัฐบาลทำงานเพื่อจะปฏิรูป ทางคณะต่างๆเนี่ยให้สำเร็จลุล่วงด้วยดี ขณะที่นายธีร
ยุทธ์วรรณเกษรทนายความของอดีตพระพุทธอิสระ
ระบุว่าหลังจากนี้จะขอให้อดีตพระพุทธอิสระได้พักผ่อนได้ทำกายภาพบำบัด
เพื่อที่จะฟื้นฟูร่างกายให้ดีขึ้น

โดยช่วงบ่ายของแต่ละวัน
อดีตพระพุทธอิสระก็จะมีการเข้าพบแพทย์
ของโรงพยาบาลราชธรรมเพื่อทำกายภาพบำบัด
ก็คือมีข่าวออกมาจากในที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพบอกว่า
คือท่านเดินไม่ได้แล้วนะท่านต้องนั่งรถเข็น
ทำให้ศิษยานุสิตฟังแล้วยิ่งใจไม่ค่อยดี